นางสาวสุภรัตน์สมบัติเจริญไทยหัวหน้าแผนกส่งเสริมการศึกษาและอาชีพมูลนิธิป่อเต็กตึงได้นำรถจักรยานร้อยคัน
หน้ากากอนามัย สองพันห้าร้อย ชิ้น อุปกรณ์กีฬาและค่าพาหนะเดินทางมอบให้กับโรงเรียนในจังหวัดระยองรวม ห้า แห่ง
คิดเป็นมูลค่า หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยหกสิบ บาท ตามโครงการจักรยานเพื่อน้องสัญจรครั้งที่สี่
โดยคุณชัดชัยโรจน์มั่นคงรองประธานมูลนิธิสว่างพรกุศลระยอง ได้เอื้อเฟื้อสถานที่ในการจัดมอบจักรยานในโครงการจักรยานเพื่อน้องสัญจรครั้งนี้
นางสาวสุภรัตน์กล่าวว่าปีนี้มูลนิธิได้คัดเลือกโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดภาคกลางและภาคใต้ที่มีนักเรียนประสบปัญหาในการเดินทางรวม เจ็ดสิบห้า แห่ง
มอบรถจักรยานขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วรวม หนึ่งพันห้าร้อย คัน หน้ากากอนามัย อุปกรณ์กีฬาและค่าพาหนะเดินทาง รวมทั้งสิ้น สองล้านห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาท
ด้านตัวแทนครูกล่าวว่ารู้สึกดีใจและขอบคุณมูลนิธิป่อเต็กตึงและสว่างพรกุศลระยอง แทนนักเรียนที่ได้รับการช่วยเหลือในครั้งนี้